แต่ว่าใครที่ได้ชมรายการตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมา
เรานำเสนอเมนูอาหารรสแซ่บที่จังหวัดพะเยาก็คือเมนูร้านลาบลุงแสง
ที่เขาว่ากันว่าเป็นตำนานเขียงบินสถานยุทธภพคุณผู้ชม

ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่ชมรายการเนี่ย
ไปพิสูจน์ความอร่อยด้วยตัวเองทำให้ร้านของลุงนี้แน่นขนาดไปด้วยลูก

โอ้โหตอนนี้ไม่รู้บินหรือบินหรือหักไปแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่าหลังจากที่เรานำเสนอรายการกันไปตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ร้านลาบลุงแสงก็มีลูกค้ามาพิสูจน์ความอร่อยกันแน่นร้านเลยคุณ
คือมือหนึ่งก็ทำอาหารไปอีกมือหนึ่งก็รับโทรศัพท์เพื่อรับออเดอร์
จริงทั้งเจ้าของร้านทั้งพนักงานในร้าน
วุ่นกันมือระวิงจริงนะคะ
คนที่เข้ามาจอดรถทานเนี่ยคุณผู้ชม
ระยะทางที่จอดรถประมาณสามร้อยเมตรได้
นี่ยังไม่รวมมอเตอร์ไซค์ที่ต้องฝากจอดตามบ้านเรือ

เขาบอกว่าตั้งแต่รายการของเราออกอากาศไปวันรุ่งขึ้น
มีลูกค้ามาเข้าคิวรอซื้อลาบและอาหารพื้นเมืองตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า

แล้วก็ไม่ใช่รอแค่ชั่วโมงสองชั่วโมงนะ
ขายกันเนืองแน่นต่อเนื่องไปถึงบ่ายสามอะค่ะ
ลุงแสงบอกว่าพนักงานในร้านตัวลุงแสงเอง

จริงคุณค่ะเขาเป็นตำนานเขียงบินสถานยุทธภพ
ไม่ใช่แค่ลูกค้าหน้าร้านอย่างที่คุณชนะบอกไปนั่นแหละ
โทรศัพท์มาสั่งโทรศัพท์มาจอง
โอ้โหทั้งวันทำงานกันจนลืมหิวกันไปล่ะ
ส่วนตัวลุงแสงเองนะคะก็เรียกได้ว่าทำงานอย่างเต็มที่
เพราะว่าอยากจะให้ลูกค้าได้รับประทานอาหารอร่อย

อย่าให้ลูกค้ารอนานถ้าลูกค้าไม่อิ่มเราก็ต้องอด
รอก่อนรอจนลูกค้าอิ่มหรือออกจากร้านไปก่อนเราค่อยทาน
เนี่ยบริการด้วยใจจริงนะคะ
เรียกว่าถึงจะเหนื่อยแค่ไหนแต่พนักงานทุกคนเนี่ยก็ดีใจที่ได้ต้อนรับลูกค้าแบบนี้
และที่สำคัญคือภูมิใจที่ได้ทำอาหารพื้นเมืองอร่อยให้ลูกค้าได้รับประทานกัน
โอ้ยแต่ว่าบางทีก็สงสารลุงแสงนะไม่รู้กินข้าวตอนไหน
ทั้งนี้ทั้งนั้นขอย้ำอีกทีได้ไหมว่าอยู่ตรงไหนเผื่อจะไป ถล่มที่ร้านลุงแสง
อีกสักหนึ่งระรอกลุงแสง
ลุงแสงอยู่ที่ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะคะ
เปิดแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นหยุดทุกวันพระเพราะว่าก็ไม่ต้องเบียดเบียนสัตว์
ส่วนเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นให้กับคุณผู้ชมแล้วใครอยากโทรไปสอบถามลุงก่อน
จองไปโทรอะไรก็แล้วแต่ให้เบอร์ไว้แล้วศูนย์ แปด เจ็ด
กระซิบบอกถึงเคล็ดลับอีกนิดนึงว่าวัตถุดิบของร้านลุงแสงเนี่ย
สดสะอาดแล้วก็ปลอดภัยใหม่ทุกวัน
การันตีด้วยลูกค้าที่มาอย่างเนืองแน่นนี่แหละค่ะ

นี่เรียกว่าเราเอาของดีมาบริการแล้วก็บริการด้วยใจไงเขาก็ประสบความสำเร็จ